ที่เคยไปให้การกับสื่อมวลชนอะไรไว้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนะ
ก็คือเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้น ที่ทำไปเพราะ
อยากได้เงิน นะครับที่พูดได้นะครับอยากได้เงิน
ที่แรกสี่แสนข้างหลังคือถ้าเปลี่ยนไปในเสิร์ฟก็คือได้สองแสน

เป็นร่างเรื่องที่สร้างเรื่องขึ้นมา
ก็โดยมีผู้ประสานงานก็คือครูอ๋องนะครับ
ที่เป็นคนประสานงานตลอดนะครับ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ตามกันต่อนะคะ
สำหรับความคืบหน้าของคดีครูจอมทรัพย
แต่ว่าอาจจะต้องพูดคดีต่างออกไปนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่เราพูดกันตั้งแต่ช่วงต้นปีก็คือ
คดีที่อาจจะสรุปว่าครูเป็นแพ้
แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมทราบไปก่อนหน้านี้แล้วว่า
มันพลิกกลับมาอย่างแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ
แล้วก็อยู่ในลักษณะการทำงานของตำรวจที่ต่างออกไป
เพราะว่าตำรวจพื้นที่เองก็เข้ารักษณะในการตรวจสอบว่า
ครูจอมทรัพย์และพวกอยู่ในลักษณะของขบวนการการ
สร้างแพ้การให้การเท็จ
และที่สำคัญคือมีบวกนะคะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ซึ่งคดีนี้ที่คุณผู้ชมได้ตามอยู่เนี่ยมันพลิกไปเลยนะคะ
คือพลิกไปเลยแล้วเอาเข้าจริงแล้วสิ่งที่ตำรวจมีอยู่ในมือน่ะ

แล้วก็เหมือนว่าเรื่องที่ออกมาเป็นข่าวในช่วงปลายปีนี้
ตำรวจก็ไม่ได้เพิ่งสืบเพิ่งสาวรู้
ตำรวจก็รู้ตั้งแต่แรกเช่นเดียวกัน
เพราะจริงแล้วความน่าสงสัยของคดีครูจอมทรัพย์
เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ซะด้วยซ้ำไปนะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยหลังจากที่ระยะเวลาผ่านมาเป็นรายวัน

วันนี้เราจะสรุปรวบรวมของเอาอย่างน้อยก็สัปดาห์นี้
หรือล่าสุดกับผู้การ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
พลตำรวจตรีสุวิชาญยานกิติกุลค่ะ

สวัสดีครับ

ตอนนี้เนี่ยคือนับตัวละครไม่ถ้วนแล้วค่ะ
คือเอาตอนนี้ถ้าดิฉันถามว่า
ตอนนี้เนี่ย สรุปได้ว่ามีคนที่ อยู่ในข่ายเกี่ยวข้องกับ
ขบวนการนี้เนี่ยกี่คน
ตัวเลขคือเท่าไหร่คะผู้การ

ช่วงนี้เราอยู่ระหว่างกำลังรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็สอบสวนครับ

วันนี้เราแจ้งข้อหานะครับทั้งจับ
ทั้งมามอบตัวทั้งแจ้งข้อกล่าหานี่วันนี้เจ็ดคนครับ
แล้วให้การรับสารภาพค่ะแล้วเราควบคุมตัวไปที่ศาลค่ะ
สารก็ควบคุมตัวณเวลานี้สารได้เขาประกันตัวคนละหนึ่งแสนบาท
ก็ก็ปล่อยตัวไปครับค่ะส่วนครูจอมทรัพย์นะครับ
กับครูอ๋องครูสุริยานะครับ เราจับกลุ่มตามหมายจับนะครับ
แล้วก็ วันนี้ อยู่ในการ ระหว่างฝากขังอยู่ในเรือนจำของศาล
เรือนจำนครพนมครับค่ะส่วนนายนิรันดิ์นะครับ
ที่เราแจ้งข้อเก่าหาเราไปขอ ฝากขังที่ศาล
แต่สารท่านอนุญาตให้ประกันตัวทั้งสองคนครับ
คุณนิรันดิ์กับคุณทองเรศใช่ไหมคะ

ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หกแล้วค่ะผู้การค่ะ

คุณนิรันดิคุณทองเรศและคุณทัศนีป่ะคะ
ครับใช่ครับก็ได้ประกันตัวครับ

ทีนี้นอกเหนือจากเจ็ดคนนี้แล้วเนี่ยนะคะ
คือในข่าวพูดถึงคนนั้นคนนี้อีกเยอะเลยค่ะผู้การ

และนอกเหนือจากนี้ก็จะอาจจะเป็นญาติ
หรืออาจจะเป็นเพื่อนครูของครูจอมทรัพย์อีก
คือตัวละครที่นอกเหนือจากเจ็ดท่านนี้เนี่ย
อยู่ในลักษณะไหนคะผู้การคะ

เรากรณีที่หลายคนนะครับ
เราได้ออกไปสอบปากคำในฐานะพยานนะครับ

ว่าถ้าหากใคร อยู่ในการเชื่อมโยง
มีการเป็นขบวนการไปเกี่ยวข้อง
จนเห็นได้ชัดเจนว่าร่วมมือกัน

วันนี้ก็น่าจะมีอีกครับเพียงแต่ว่าขออนุญาตนะครับ ก็ได้ออกหมายเรียกมาแล้วครับเราสอบพยานแล้วก็ออกหมายเรียกมาก็จะพิจารณาดูว่าจะแจ้ง
คืออย่างนี้ค่ะผู้การคือข่าวที่มันออกมาเนี่ยมัน
มันจะมีการพูดถึงคนใกล้ชิด

เนี่ยบุคคลที่ออกมาเป็นข่าวในกลุ่มนี้ก่อนนะคะ

เข้าในลักษณะว่ายังอยู่ลักษณะของการเป็นพยานเฉยใช่ไหมคะ
หรือว่าเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาคะ
คือเราจะสอบเป็นพยานให้เขาให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับค่ะ

แต่ถ้าเราสอบ คำให้การเขาแล้วเรามีพยานฐาน
เป็นการกระทำความผิดเราก็จะแจ้งข้อก่อหาครับ
เหมือนกับนางทองเรศนางทัศนีนายนิรันดร์นะครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังบุคคลที่มีชื่อออกมาเป็นข่าวเนี่ย

เพราะว่าตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อเก่าหาเขาถูกไหมคะ

ถ้ามาถึงก็เดี๋ยวจะพินาอีกครั้งหนึ่งครับ
เหรอคะไปพิจารณาตอนมาเจอตัวอีกครั้งหนึ่งเหรอคะ

แต่ว่ามาพบตัวแล้วเราก็จะเราจะแจ้งให้ทราบครับ

ถ้ามาพบตัวเสร็จแล้วเรา พินาแล้ว

เนื่องจากดิฉันไม่รู้กฎหมายเท่าท่าน
แล้วก็ไม่รู้ความตื้นลึกหนาบางของงานที่ตำรวจทำอยู่
ถ้าที่ฉันถามอะไรไปท่านตอบได้เท่าที่ท่านตอบกันแล้วกัน

แต่ดิฉันจะสงสัยทุกเรื่องนะคะขออนุญาต
ค่ะเพราะฉะนั้นคือข่าวที่ออกมา
มีการออกหมายเรียกบุคคลที่เป็นญาติ

เพราะฉะนั้นเรายังไม่สามารถไม่สามารถสรุปได้ว่า
คนกลุ่มนี้จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาไหม

ค่อยว่ากันไปถึงการแจ้งข้อเก่าหาถูกไหมคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราเป็นคณะพนักงานสอบสวนนะครับ เรารวบรวมหลักฐานเนี่ยเราก็มีมีแนวทางอยู่แล้วล่ะครับ แต่ต้องขออนุญาตนิดนึงคือเรา จะพูดหลังจากที่เราดำเนินการแล้วนะครับ ค่ะ ค่ะ อืมได้
ค่ะทีนี้อีกกลุ่มนึงค่ะท่านเพราะ

ชื่อมีจำนวนของเจ้าหน้าที่
ดี เอส ไอ ลักษณะการเรียก

ถือว่าเรียกยังคะเรียกเรียกเจ้าหน้าที่ดีเอสไอยังคะ

เนื่องจากว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเหมือนกันกับพวกเรานะครับ

เห็นตามข่าวบอกว่าจะไปวันที่แปดนะ

ถ้าระบุจำนวนพอจะบอกได้ไหมคะ

และเพื่อนครูของครูจอมทรัพย์เนี่ย

หมายถึงยังไงครับ
ที่ที่สอบเป็นพยานแล้วจะเรียกมาเนี่ยค่ะ

ผมเรียนภาพรวมเนี่ยครับเราสอบพยานบุคคลเนี่ยทั้ง
ทั้งตำรวจทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งทุกคนที่เกี่ยวข้อง
วันนี้เราสอบไปแล้วเนี่ยสามสิบเก้าปากครับ
เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะ

เราไม่เอามันเราไม่ตามกระแส
เราจะทำไปตามด้วยเหตุและผลนะครับ
เราก็เป็นคณะทำงานครับเราไม่ตัดสินใจคนคนใดครับ

เห็นเห็นท่วงทำนองตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ

เขาตั้งคณะทำงานเหมือนกันครับมีสองชุดมีสองชุดเพราะ
เวลาเวลาเราตามข่าวนี้เนี่ยนะคะ
มันก็จะมีการพาดพิงไปถึงชุดทำงานของกระทรวงยุติธรรมนะคะ
คือลักษณะตอนนี้เนี่ยที่คนตามข่าวต้องเข้าใจคือ
กระทรวงยุติธรรม ดี เอส ไอ เนี่ยคือเข้าข่ายว่า
อาจจะมีส่วนร่วมกับขบวนการ
หรือยังไงคะหรือสงสัยยังไงแค่ไหนคะ

คือเราผมก็ระวังมากตรงนี้นะครับ
เพราะทุกทุกหน่วยงานทั้งดีเอสไอทั้งกรมยุติธรรม
ก็เป็นหน่วยงานของรัฐแล้วก็ทำงานในหน้าที่ของตัวเองนะครับ
แต่ เผอิญวันนี้คราวนี้มันไปเกี่ยวเนื่องกัน ค่ะ
ตรงที่ว่าเขาก็พยายามทำในหน้าที่ของเขานะครับ
เราถึงจะเชิญเชิญมาให้ปากคำว่าที่ทำไปแค่ไหนอย่างไร

ยังไม่สามารถจะเหมือนกับสงสัยได้ว่า
มีเจ้าหน้าที่อยู่ในขบวนการด้วยหรือเปล่า

ก็ยอมรับนะครับวันนี้เรามีการสืบสวน
ข้อมูลประกอบในทุกด้าน
ทั้งพยานเอกสารทั้งพยานบุคคลอื่นนะครับ
ทั้งข้อมูลอื่นมาประกอบเราก็ยอมรับว่าเราทำนะครับ แล้วก็ต้องต้อง
ก็ต้องฟังทาง หน่วยงานจากกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ว่ามาให้รายละเอียดยังไงนะครับ
ผู้การเรียนถามแบบนี้นะคะว่า

ความเกี่ยวข้องต่อคดีครูจอมทรัพย

คือดูแล้วเท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่
ต้องสงสัยว่าร่วมขบวนการ
หรือถูกหลอกไปด้วยคะ?

ก็ยังต้องต้องเรียนคุณจำขวัญนะครับว่า
เราจำเป็นต้องสอบสวนรวบรวมหลักฐานให้ความเป็นธรรมครับ
แล้วก็ต้องตอบสังคมได้ครับ

คงต้องมาทุกท่านนะครับมาชี้แจงครับ

ค่ะอันนี้ดิฉันก็เรียนแบบตามข่าว
เขาตั้งข้อสังเกตค่ะว่าในรายชื่อเท่าที่ออกมาเป็นข่าว
ไม่มีรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมคือท่านดุษฎี
ตำรวจยังไม่ได้เรียกเหรอคะหรือยังไงคะท่าน
ตรงนี้นะครับเราเราต้องเรียนว่า
เบื้องต้นเนี่ยครับทั้งท่านท่านประหลัดกระทรวงยุติธรรม
พอเราประสานไปท่านก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากนะครับใน
ในฐานะที่สิบสี่คนเนี่ยสองคณะเนี่ย

เบื้องต้นเราก็ต้องเรียนถามสิบสี่คนนี้ก่อนครับ
ท่านท่านผู้การคะจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
คณะทำงานที่ตรวจสอบเรื่องขบวนการนี้เนี่ย
คือรวมศูนย์อยู่ที่กองบังคับการจังหวัดเลย
หรือว่าแยกไปเป็นแต่ละสพแล้วไปขึ้นตรงยังไงคะ?
คือคือใครเป็นคนจับเป็นหัวเรือเรือใหญ่คะท่าน

เป็นคำสั่งของท่านพลตำรวจตรีสุรชัยควรยคุปต์

ท่านแต่งตั้งคณะทำงานสืบสวน

คณะกรรมการสืบสวนได้แก่พลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิช
แล้วก็ผู้การสืบสวนภาคนะครับแล้วก็คณะทำงานอีกประ
มาณเกือบยี่สิบเก้าคนนะครับแล้วส่วนคณะสอบสวนเนี่ยที่มีท่านพลตำรวจตรีธนาศักดิ์นิติเดชไพบูลย์
แล้วมีผมนะครับผู้การนครพนมรวมคณะตำรวจเนี่ย
ที่มีความชำนาญด้านการสอบสวนเนี่ยเป็นภูมิกับ สอบสวนอยู่ที่ภาคนะครับ
เราร่วมมือเป็นคณะทำงานครับสามสิบคนครับ ผู้การ
ผู้การนี่คืองานของภาคเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่งานจังหวัดใช่ไหมคะ

ผมก็ใช้อำนาจในการแต่งตั้งขึ้นมา
เดี๋ยวขอเราพักโฆษณาแป๊บเดียวผู้การพักกับเรา

เพราะเดี๋ยวดิฉันจะลงรายละเอียดทีละคนเลยนะคะว่า
ที่รับสารภาพรับแค่ไหน
ซัดทอดจากใครถึงใคร
และมีใครบ้างที่ต่อให้ปฏิเสธ
แต่ตำรวจมีข้อมูลและหลักฐานในมือ

ผู้บังคับการสุวิชายังอยู่กับเรานะคะ

ผมค่ะผู้การดิฉันไล่เรียงแบบนี้นะคะ

รับจ้างยอมรับผิดแทนครูจอมทรัพย์ถูกไหมคะ

โดยที่เขาซัดทอดว่าคนที่มาจ้างเขาหรือคุยกับเขาเนี่ย
คือครูอ๋องถูกต้องไหมคะใช่ครับ
ทีนี้ค่ะครูจอมทรัพย์กับครูอ๋องจนถึงตอนนี้สองคนนี้

ครูจอมทรัพย์นะครับเวลานี้เขาให้การปฏิเสธครับ
แต่ว่าเขาก็ให้การในเนื้อหาเนี่ย เป็นประโยชน์กับคดีมากครับ ค่ะ
คำว่าปฏิเสธคือไม่ได้จ้างถูกไหมคะ
ครับเขาบอกปฏิเสธว่าเขาเขาไม่ได้กระทำผิดครับ อืม
เข้าใจว่ารักษณะคำพูดอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่อย่างที่ดิฉันถาม
ท่านตรงอย่างเช่นครูจอมทรัพย์ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่จ้าง
หรือปฏิเสธว่าไม่ได้จ้างคะ?
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคำให้การของผู้ต้องหาเนี่ยเขามีสามคำให้การ
ปฏิเสธรับสารภาพภาคเศษและไม่ขอให้การครับ

แต่ทีนี้ในส่วนที่ให้ปากคำเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ต่อคดี
ถึงแม้ว่าตัวครูจอมทรัพย์จะปฏิเสธก็ตามใช่ไหมคะ ครับ อ่าทีนี้มา
ถึงครูอ๋องค่ะครูอ๋องเนี่ยยอมรับหรือเข้ารักษณะปฏิเสธเหมือนกันคะ
ครูอ๋องครูสุริยานะครับให้การภาคเศษครับ

อันไหนยอมรับอันไหนปฏิเสธคะค่ะ
ภาคเศษนี้จะไม่เหมือนปฏิเสธครับ
ปฏิเสธคือปฏิเสธข้อกฎหมายทางภาคเศษหมายความว่า
ไปด้วยไปทำโน่นทำนี่สอดรับกับพยานหลักฐานครับ
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดอย่างนี้ครับ
ภาคเศษ เหมือนรับก็รับไปหมดอย่างนั้นนะภาคเศษอย่างนั้นนะครับ

ยอมรับครับ แล้วที่ปฏิเสธค่ะ
และที่ปฏิเสธนี่คืออะไรคะผู้การค่ะ

ก็ว่าเขาเขาจึงเชื่อว่า
นายจับขับรถอย่างเงี้ยครับ เอ๊ะมัน เวลาสอบ
เวลาสอบกันหรือเวลาทำคดีมันก็จะงงอย่างนี้เหรอคะ
เวลาเราใช้คำว่าภาคเศษนะคะมันก็จะอื่นอย่างนี้เหรอคะผู้การ

ก็เป็นอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเขาก็ให้การ

แล้วก็ไม่ได้นั่งสอบกับท่านด้วยนะคะผู้การค่ะ
เพราะฉะนั้นครูอ๋องเนี่ยยอมรับว่าตัวเองจ้างแต่ปฏิเสธข้อหาที่เจ้าพนักงาน

แล้ว ครูจอมทรัพย์เนี่ย ให้การเนี่ยไปถึงตัวละครคนอื่นไหมคะ

ต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ไม่เป็นไรแล้วครูค่ะครูอ๋องมีไหมคะ
คือซัดทอดไปถึงใครมากกว่านี้มีไหมคะ?
ให้การประโยชน์มากก็พูดครับห่วงพูดครับพูดครับพูด
ทีนี้ค่ะสามตัวละครที่เมื่อสักครู่นี้ท่านบอก
คืออดีตสามีครูจอมทรัพย์เนี่ยนะคะแล้วก็คุณทองเรศแล้วก็คุณทัศนี
คนนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในลักษณะของการยอมรับหรือว่าภาคเศษหรือปฏิเสธเลยคะ
ปฏิเสธครับทั้งสามท่านปฏิเสธครับ
ปฏิเสธเลย ครับ อ่าทีนี้สิ่งที่ตำรวจมีค่ะดิฉันพูดในกรณีของการปฏิเสธก่อน
เอาปฏิเสธก่อนสิ่งที่มีคนปฏิเสธตำรวจมีหลักฐานหรือมีพยาน
ที่จะเอาผิดได้สำหรับกลุ่มคนที่ปฏิเสธไหมคะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เราจะไม่คำนึงถึงคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ตามที่จะให้การจะเปลี่ยนวันเปลี่ยนพรุ่งไม่ไม่ว่ากัน
แต่พยานหรือผู้เสียหายถ้าให้การแล้วต้องรับผิดชอบ
เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวเพราะว่า ให้การ เป็นเท็จนี่แหละครับ

เรามีพยานคำพิพากษาเรามีพยานคำให้การชั้นศาล
แล้วรวมความเรามีพยานบุคคลเรามีพยานอย่างอื่นอีก
เรียนขอกลับไปที่ คนหลักนะคะคือครูจอมทรัพย์กับครูอ๋องเนี่ย
ครูจอมทรัพย์เนี่ยถือว่าปฏิเสธครูอ๋องเนี่ยถือว่าภาคเศษ
คำถามคือว่าสิ่งที่ตำรวจมีอยู่ในมือที่ถึงตัวครูจอมทรัพย์แล้วครูอ๋องเนี่ยนะคะ
วันนั้นที่เราได้คุยกันเนี่ยก็ได้ทราบ

ได้ทราบว่าทางตัวท่านดุษฎี

หรือแม้กระทั่งคณะทำงานของกระทรวงยุติธรรม

รู้ตั้งแต่แรก
แล้วว่าสับวาปีเนี่ย

อันนี้ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับขบวนการเลยนะคะ
แต่ในกรณีที่เจ้าพนักงานทราบ

ว่าสับวาปีไม่ใช่

ที่ไม่ดึงเรื่องออกจากกระบวนการ

ที่ตำรวจต้องพิจารณาในการเอาผิดไหมคะ?
ก็ตอนนี้เรายังดำเนินการสอบ
พยานบุคคลต่างยังไม่ครบถ้วนนะครับ
เพราะที่ได้ยินก็เหมือนได้ยินกันมานะครับก็ยังไม่มีอะไรเป็นหลักฐานนะครับ
เดี๋ยวเราต้องสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องก่อนนะครับ
เพราะวันนี้เราก็มีพยานหลักฐานจากจากพยานที่พูดถึงขึ้นมาครับ

ค่ะจนถึงตอนนี้อะไรเป็นอุปสรรคที่หนักที่สุดของตำรวจในการในการเอาผิดขบวนการนี้คะผู้การ
ไม่มีอะไรเลยครับก็วันนี้ ผม มีหลายคนก็บอกว่าหนักใจไหม
ผมไม่หนักใจนะครับวันนี้เราเราทำความจริงให้กระจ่างให้ความเป็นธรรมทุกคนนะครับ
จะบอกว่าตำรวจไปรังแก่หรืออะไรก็ไม่ใช่
คิดว่าคดีนี้จะปิดได้ประมาณเมื่อไหร่คะผู้การ
เพราะฉะนั้นผมว่าพยากฐานตอนนี้ก็ถือว่าไม่น่ายากอะไรมาก

ไม่ถึงหรอกครับไม่ถึงครับไม่ถึง

ค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเราประเมินนะวันนี้เนี่ยนะคะ
คดีน่าจะเสร็จไม่ถึงปีใหม่เนี่ยนะคะ
คนที่ แต่ว่าหมายถึงว่าชั้นตำรวจนะครับชั้นตำรวจนะครับ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหมายถึงชั้นท่านเนี่ยนะคะ
ทีนี้ในส่วนของชั้นท่านเนี่ยถ้าไม่ถึงปีใหม่
ดูแล้วเหมือนไม่ยากด้วยซ้ำไปในการให้สัมภาษณ์นะคะ
ดูแต่ละอย่างเนี่ยดูแล้วตำรวจมีทุกอย่างอยู่ในมือเกือบหมดแล้ว
แต่คำถามคือว่าทั้งหมดแล้วเนี่ย
จะเป็นเจ็ดคนบวกอีกสักประมาณกี่คนคะ

ก็มีมากกว่านี้ครับตอบได้แค่นี้ครับมีมากกว่านี้ครับ
ได้ค่ะผู้การดิฉันก็ถามเท่าที่ฉันอยากจะทราบนะคะ
เข้าใจดีว่าท่านก็ตอบได้ระดับหนึ่งนะคะ
แต่ ยังไงขอบคุณผู้การมากสำหรับวันนี้ค่ะครับครับครับครับ

คุยกับเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เราพูดถึงท่านวีรชัยใช่ไหมคะ
คนที่บริจาคเงินแล้วก็ช่วยครูจอมทรัพย์เนี่ย
รู้เห็นได้ยินเข้าใจอะไรอย่างไรแค่ไหน
แล้วสิ่งที่ให้การกับท่านวิรชัยไปแล้วเนี่ยนะคะจะสามารถเชื่อมไปคดีหลักคือเรื่องของขบวนการแพะได้หรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะความคืบหน้าจากอีกหนึ่งท่านนะคะรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะที่เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาค่ะ

ค่ะท่านคะเมื่อสักครู่นี้ได้ความคืบหน้าในส่วนของคดีหลัก
ก็คือคดีการเปิดโปรงขบวนการรับจ้างรับผิดแทนนะคะ
ทีนี้อีกกิ่งหนึ่งที่ออกมาคือเรื่องของเงินบริจาค
ตอนนั้นภาคประชาชนบริจาคกันเพื่อช่วยเหลือครูจอมทรัพย์

พบว่าอะไรบ้างคะหลังจากที่คุยกับพี่มาร์คพิษบูแล้ว
คุณจอมฝันเนี่ย จอมทรัพย์เนี่ย ได้ทำการได้ตกเป็นเป็นแพ้

ระดม เงินเพื่อให้ความช่วยเหลือ นางจอมทรัพย์นะครับ
แล้วก็มีคนที่ใจบุญบริจาคกันมากเลยครับล้านกว่าบาทนะครับ
แล้วก็คุณม้าก็เลยนำเงินล้านกว่าบาทนี้ไปมอบให้นางจอมทรัพย์ครับ
ค่ะหลัง มอบสองครั้งครั้งแรกหนึ่งแสนครั้งที่สองเก้าแสนบาทครับ
ค่ะท่านรองคะหลังจากที่ ค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะ
ครูจอมทรัพย์เองเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่เหมือนกับกลับข้างกันเลยเนี่ยนะคะ
พี่มาร์คเนี่ยคือที่ฉันเรียกเขาว่าพี่มาร์คนะคะขออภัย
คือคุณมาร์คพิษบูเนี่ยได้บอกไหมคะว่าหลังจากนั้นได้คุยกับครูจอมทรัพย์ไหม
หรือคุยกับคุยกับใครที่เป็นคนใกล้ตัวไหมว่าตกลงเงินอยู่ที่ไหนเอาเงินไปทำอะไรบ้าง

ในเรื่องนี้คุณมาร์คไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าพอมอบไปแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปเลยครับ
ก็ไม่ได้ไปตามว่าเงินนางจอมทรัพย์เอาไปใช้ทำอะไรนะครับ
ค่ะแล้วตัวคุณมาร์คเองเนี่ยมีคนมาทวงถามเงินบริจาคที่ตัวคุณมาร์คไหมคะ
ตอนนี้ยังเท่าที่ถามเมื่อวานนี้บอกยังไม่มีใครมาทวงถามนะครับ
ทุกคนก็คงช็อกนะครับว่า ที่ช่วยไปเพราะว่าอยากจะช่วยแพ้
แต่กลายเป็น แพะมาจ้างแพะนะครับก็เลย ดูแล้วมันมันน่าจะเป็นแกะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ

ค่ะแล้วมีคนมาแจ้งความไว้ที่ไหนบ้างแล้วหรือยังคะสำหรับคนที่เป็นคนบริจาคผ่านคุณมาร์คพิทบูนะคะ
ตอนนี้ยังในส่วนเท่าที่ผมทราบเนี่ยยังไม่ยังไม่มีนะครับแต่ว่าไม่ทราบแจ้งที่ไหนหรือเปล่า
แต่ที่มาแจ้งผ่านทางผมหรือว่าคณะทำงานชุดสืบสวนสอบสวนคดีนี้ยังไม่มีครับ
ท่านคะถ้าถ้าไม่มีคนมาแจ้งความเอาผิดคุณมาร์คเนี่ย ตำรวจไม่สามารถใช้กฎหมายเอาผิดคุณมาร์คได้ในกรณีนี้เองใช่ไหมคะ
ครับต้องดูเจตนาครับแต่ถ้าดูลักษณะเป็นการช่อกงประชาชนถึงแม้จะไม่มีใครมาแจ้งก็สามารถดำเนินคดีได้ครับ
ค่ะแต่ดูลักษณะที่สอบกันแล้วข่าวที่ออกมาเนี่ยคือก็ยังไม่เข้ากรอบช่อกงหรือเปล่าคะท่าน
ครับดูตรงนี้เนี่ยดูเจตนานะครับเพราะว่าเจตนานั้นก็ที่แรกก็หวังที่จะช่วยนางจอมทรัพย์นะครับ
เข้าใจว่าเป็นแพ้จริงแต่ว่าตอนหลังมาเมื่อ คุณมาร์คทราบว่า เอ๊ะถ้าจะไม่ใช่แพ้แล้วเนี่ยก็เลยปิดบัญชีไม่รับบริจาคครับ
คุณมาร์คคุณมาร์คคลับคล้ายคลับคลาว่าครูจะไม่ใช่แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะผู้การเออขออภัยค่ะท่านรอง
ก็หลังจากที่มีข่าว การพิสูจน์ความจริงกันขึ้นมาก็ เริ่มไม่แน่ใจครับก็เลยดูทีท่า
ระหว่างดูทีท่าเพื่อความปลอดภัยก็เลยปิดบัญชี อันนี้ก็เป็นความโชคดีไปครับ ถ้าไม่ปิดบัญชี
แล้วคนมีบริจาคมามากๆแล้วโดยคนบริจาคนั้นเข้าใจผิดนะครับแล้วก็รู้แล้วว่าข้อความจริงเป็นเท็จ
แล้วยังปกปิดข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้ง หรือแจ้งข้อความมาเป็นเท็จนั้นก็จะผิดข้อหาฉ้อโกงทันทีครับ
ที่คุณมาร์คบอกว่าเริ่มไม่แน่ใจแล้วเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงก่อนไต่สวนใช่ไหมคะต้นปีนะคะ
ครับเห็นคุณมาร์คบอกว่าเกิดขึ้นก่อนไต่สวนครับ ก็เลยปิดบัญชีก่อนครับ ทีนี้ค่ะ
ค่ะท่านรองวิราชัยคะคือตรงนี้สำคัญมากคือคุณมาร์คเนี่ยนะคะคือก็เข้าไปทำงานเกี่ยวกันหลวมกับทีมงานของกระทรวงยุติธรรม
ในการช่วยเหลือครูตอนนั้นตั้งแต่ต้นปีนะคะแล้วที่คุณมาร์คบอกว่าเริ่มคลับคล้ายคลับคลาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าครูเป็นแพ้จริงไหมเนี่ย
ก็คือช่วงก่อนไต่สวนคำถามคือว่าน้ำหนักในลักษณะแบบนี้เนี่ยอันนี้ฉันถามข้อกฎหมายนะคะ
กระทรวงยุติธรรมเองก็ออกมายอมรับว่ารู้ตั้งแต่แรกแล้ว เลยไม่เอาสับวาปี เข้าศาล
คำถามคือว่าอย่างนี้มันมีข้อกฎหมายเอาผิดไหมคะว่าอ้าวในเมื่อรู้ก่อนแล้วตั้งแต่กระบวนการจะเริ่มต้น
ทำไมไม่ดึงเรื่องออกมาอันนี้มันมีข้อกฎหมายเอาผิดไหมคะ
ในเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรมก็มีระเบียบและวิธีปฏิบัติอย่างไรนะครับ
อาจจะไม่เหมือนกับของตำรวจก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องไปดูว่าของหน่วยงานกระทรวงยุติธรรมเขาเป็นอย่างไร
ค่ะท่านท่านสุวิรักษ์ขออภัยค่ะท่านวิราชัยคะตั้งแต่เห็นข่าวมาเนี่ยแล้วมีการพูดถึงการเชิญ
เจ้าหน้าที่ดีเอสไอซึ่งนัดกันวันที่แปดเนี่ยนะคะ
แต่ว่าในข่าวก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าไม่มีรายชื่อของท่านรองประหลัดดุษฎี
ประหลัดดุษฎีเนี่ยคือจะเรียกมาในรอบถัดไปหรือว่าไม่ต้องเรียกท่านมาแล้วคะ
ยังไงก็ต้องเชิญมาเพื่อรับขอข้อมูลข่าวสารอยู่ดี
เพราะว่าท่านเป็นคนสั่งแต่งตั้งคณะทำงานชุดที่สองครับ
ก็ในฐานะผู้เซ็นคำสั่งแต่งตั้งก็คงต้องเชิญมาในการขอรับข้อมูล
จะให้ตำรวจไปขอรับข้อมูลจากท่านก็ได้ครับ
เพื่อว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรและท่านได้รับรายงานในเรื่องนี้อย่างไรบ้างหรือไม่ครับ
ค่ะท่านรองผู้บัญชาการคะ ท่านลองประเมินกับทีมงานในในภาคสี่ไหมคะ
ว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะปิดหมายถึงว่าในขั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยน่าจะปิดได้ก่อนปีใหม่ไหมคะ
ในคดีนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเสร็จสิ้นก่อนปีใหม่ครับ
ในส่วนของ พนักงานสอบสวนในส่วนของคดีที่ ที่นครพนมนะครับ
ค่ะแล้วคิดว่าคนที่เกี่ยวข้องในคดีซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ตำรวจนครพนมให้ข้อมูลไว้คือเจ็ดคนน่ะนะคะ
จะมีมากกว่านี้อีกเยอะไหมคะ
ขึ้นอยู่กับผลการสอบสวนครับ ขณะนี้ได้สอบสวนพยานไปแล้วมากกว่า สามสิบเจ็ด ปากนะครับ
ในในสามสิบเจ็ดปากเนี่ยเราก็จะมาวิเคราะห์กันทุกระยะนะครับว่า
มีใครบ้างที่พยานหลักฐานยืนยันว่าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
แล้วก็มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะยืนยันการกระทำผิด
เราก็จะขออนุมัติจับกลุ่มออกหมายจับ หรือเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาครับ
อ่าท่านคะเดี๋ยวยังไงเราตามคดีนี้กัน
ต่อเพราะว่าเป็นคดีที่คนสนใจตลอดทั้งปีนะคะ
ขอบคุณท่านรองสำหรับตอนนี้นะคะท่าน
ครับด้วยความยินดีครับ ขอบคุณ ครับ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะสรุปตามที่ผู้การจังหวัดนครพนมให้เนี่ย
คือตอนนี้ถ้าเอาที่คนที่อยู่ชัดเจนแน่เนี่ยนะคะ
ว่าจะอยู่ในสถานะว่ายอมรับสารภาพภาคเศษหรือปฏิเสธก็แล้วแต่
มีทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันแต่เขาสอบไปแล้วสามสิบเก้าปาก
บวกไปถึงกระทรวงยุติธรรมอย่างไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมตามนะคะเพราะคดีนี้เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
ตำรวจเนี่ยไม่ได้เพิ่งมารวบรวมพยานหลักฐานเพราะมีมาก่อนหน้านี้
แล้วก็รู้ตั้งแต่ก่อนไต่สวนเรื่องของการลื้อฟื้นคดีซะด้วยซ้ำไป
หมดเวลาของเราวันนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ